มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนนึงเมาแล้วอารวาส
แล้วไปพร้อมกับไม้อะค่ะรถคันไหนผ่านไปผ่านมาก็จะเอาไม้ฟาดเขา
จนสุดท้ายไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาสวนกลับค่ะ
นี่

การที่เกิดขึ้นนะคะที่แยกเพชรชะกะเสมค่ะผู้ชายคนนี้เมาครับแล้วก็ถือไม้ยาวประมาณเมตรหนึ่งค่ะกวัดแกว่งไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละจะไล่ทุบรถยนต์ที่เขาผ่านไปผ่านมาแถวนี้ค่ะจนกระทั่งเดี๋ยวเราจะเห็นผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยเข้ามาแล้วจับผู้ชายคนนี้ทุ่มลงกับพื้นบัตรเจ็บเลยนะคะผู้ชายคนที่เขาถ่ายคลิปอยู่เขาต้องรีบเข้าไปห้ามเพราะว่าถูกทุ่มลงกับพื้น

แล้วพอสบโอกาสก็เข้าไปล็อกตัวเหวี่ยงผู้ชายคนนี้ลงกับพื้นแล้วก็เหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปนี่แหละค่ะสุดท้ายเขาเข้าไปห้ามนะคะเพราะว่าผู้ชายคนนี้บาดเจ็บเลือดกลบปากแล้วฟันหักหลายซี่ด้วยค่ะ

แล้วพวกผมก็เอาน้ำไปล้างล้างล้างออก
แม่ค้าแถวนั้นเขาบอกว่าเป็นกลุ่มคนเร่ร่อนนะคะ
แล้วก็สร้างความเดือดร้อนในลักษณะแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ด้วยค่ะ